การที่เกิดขึ้นที่ชัยภูมินะครับ ดูภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าโรงพัก ค่ะ
ห้วยยาง ผู้ชายคนนี้ขี่จักรยานยนต์มา อ่าในมือถืออะไรมาด้วยเป็นเหล็ก
วางของลงไปปุ๊บอ่าเดี๋ยวอาจจะดูไม่ค่อยชัดเดี๋ยวให้ดูอีกทีนึง
เอาแบบไม่มีอะไรบังนี่ฮะ ฟึบ ระเบิดนะฮะ ระเบิดโอ้โห
นี่เอาระเบิดมาวาง แล้วขี่รถออกไปเลย นี่ฮะ โอ้โหอะไรกันนี่
เอาระเบิดมาวางหน้าโรงพักนะฮะที่สพห้วยยางจังหวัดชายภูมินะครับ
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์หายไปเลยท่านผู้ชมฮะคือทางตำรวจเนี่ย

เห็นวางอยู่เนี่ยเอ๊ะอะไรไปเปิดดูเอ้าระเบิดแสวงเครื่อง
ต้องกันพื้นที่ไม่ให้ใครเข้านะฮะนี่ฮะแล้วก็แจ้งชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดเนี่ย
ให้มาเก็บกู้ไปก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ก็เหมือนกับที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นี่แหละ
ผู้ชายเสื้อสีแดงขี่จักรยานยนต์มาคนเดียวทีนี้คือจากรูปร่างหน้าตาก็เห็นชัดนั่นแหละ
นี่ฮะป้ายทะบงป้ายทะเบียนตำรวจก็สืบจนทราบว่าผู้ชายคนนี้
ชื่อนายทศมนตันอารีชื่อเล่นชื่อเทิงอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นคนในพื้นที่บ้านดอนอุดมอ่านี่ตำรวจก็ไปหาเทิงที่บ้านเลย
ไปถึงเจอตัวพอดีนะฮะค่ะนี่เทิงนะครับ
แล้วไปเจอระเบิดแสวงเครื่องอีกสามลูก โอ้โห
เจอยาบ้าอีกสามเม็ด เจออุปกรณ์ประกอบระเบิดอีก
คือเทิงเนี่ยเขาสารภาพบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยผมเสพยาบ้าไปก่อน
ค่ะ อ่าเสพยาบ้าแล้วมันหูแว่วคุณรัชพร ว่ายังไงคะ?
มีคนบอกให้เอาระเบิดไปวางหน้าโรงพัก ผมก็ทำตามกล้องวงจรปิด นั่นไง
เห็นนั่นแหละ นี่เห็นไหม หูมันแว่ว เธอก็เลยบอกมีคนบอกให้เอาระเบิดไปวางหน้าโรงพัก
ก็เลยเอาระเบิดที่ประกอบเองเนี่ยไปวางหน้าโรงพักนี่ฮะอุปกรณ์อุปกรณ์
เต็มเลยฮะโอ้โหนี่ ไม่ได้นอนเลย ทำอุปกรณ์ทั้งคืน ค่ะ
มีนายยิ้มหวานมาเลยตอนตำรวจไปหาน่ะ ตั้งข้อหาไปนะฮะเรื่องของการเสพยาเสพติดนะครับ
แล้วก็มีวัตถุระเบิดไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตนี่ฮะเจอตัวเรียบร้อย
แล้ววันนี้ไปตรวจสอบที่บ้านอีกครั้งนึงเนี่ยไปเจอเพิ่มอีกสี่ลูกนะ อ่า โอ้โห
ไปเจอเพิ่มอีกสี่ลูกโอ้โหอุปกรณ์อุปกรณ์ โอ้ยตายแล้ว เธอต้องพักนะคะ
ต้องพักนะ บำบัดยาเสพติดด้วยนะ พักจากทุกสิ่งเลยแล้วหาหมอนะคะ ใช่ค่ะเอาคุณ